คุณผู้ชมคะไหว้พระสวดมนต์ทำบุญแทบตายแต่ถ้าเกิดว่าทำผิดกฎหมายไอ้แต้มบุญที่ผ่านมาก็ช่วยไม่ได้เหมือนกัน ดูเหตุการณ์นี้ก็หน่อยไหมคะ ครับ ปุตตังธนากาโมละเพทนังอัจฉิกาเย
กายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง
อรหังสุขโตนะโมพุทธายะชย
สนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสัพพังละสังเยปิวิสุงนราสภาตันหังกลาทโยพุทธาทวิสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัต
เกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสาภคุณากโลหัตเยเม
อนุรุทโธสาลีปุโตจตคิเนโกทัญโยปิติภาคัสมิงโม
อันนี้เขาไปทำอะไรในวัดเหรอแต่
ข้างหลังเหมือนไม่ใช่วัด ไม่ใช่วัดเป็นสอนอพี่เบิร์ต
นี่สวดให้ตำรวจฟังเหรอ คือจะบอกว่าสวดชินบัญชรเนี่ยคือมันจะช่วยเรื่องอะไรเรื่องให้แคล้วคลาดปลอดภัยใช่ไหมแล้วก็จะช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลกับตัวเองใช่ไหม
แต่ชินบัญชรใช้กับเรื่องนี้ไม่ได้ค่ะ
เพราะอะไรผู้ชายคนนี้เขาทำผิดเขาครอบครองปืนคุณผู้ชม
โดนตำรวจจับนี่แหละคือนายวิราช คีรีทศ
โอ้ยโดนตำรวจสพวังเจ้าเนี่ยจับได้จับได้ที่กระท่อมนี่นี่นี่
จุดที่เขาจับได้ค่ะในป่าบ้านเด่นบัวน้ำทิพย์นะคะ
อยู่ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
แล้วสิ่งที่ตำรวจเจอก็เจอปืนยาวอะปืนยาวกระบอกหนึ่ง
จอเนี่ยนะเอามามาสอบปากคำแล้วตอนที่ตำรวจสอบปากคำอ้าวจู่ๆวิลาศสวดชินบัญชรสวดแบบคล่องเลยนะ
คือกะเอาว่าตำรวจน่าจะต้องมนต์หวังว่าตำรวจจะปล่อยตัวหวังว่าจะไม่ดำเนินคดีนั่นแหละ
ตำรวจเห็นตำรวจรู้แต่อะเอาให้จบก่อน ตามสบายเลยท่องคาถาสวดมนต์ให้เต็มที่เป็นสิบนาที
เอารอ จิตใจสงบหรือยัง สงบแล้วใช่ไหมตั้ง มั่นสติแล้วใช่ไหม สติมาปัญญาเกิดสติ เตลิดจะเกิดปัญหา เออ อา ครับเออ
เอามาเลยสอบปากคำสอบปากคำสวดมนต์ไปแล้วต้องพูดความจริงนะห้ามโกหกนะ
หลังจากนั้นก็โดนแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองค่ะนำตัวเข้าห้องขัง
ให้ไปสวดชินบัญชรต่อในห้องขังต่อไป สวดเพื่ออะไรเนี่ย